My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจอ ออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

สวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เพราะเสน่ห์ปลายจวักทำให้สามีรักสามีหลง

จะมีเหรอสามีก็ต้องรีบกลับบ้านมาทานอาหารที่บ้านถูกไหม

เราจะฟินไปกับเชฟกระทะหล่อ
แล้วก็เมนูนี้น่าทานมากๆทำง่ายมากๆด้วยนะคะ

วันนี้ยังมีผู้ชายอีกหนึ่งคนที่เราจะต้องมาแทะโล

แต่เราต้องเจอเขาก่อนสิผู้ชายในฝันไว้ก่อน

เชฟหน้าตี๋ Japanese style อีกครั้งนะคะ
สัปดาห์ที่แล้วเชฟบอสก็ได้สอนเหล่าแม่บ้าน
ทำเมนูข้าวกล่องมัดใจคุณลูกและคุณสามี
อย่างข้าวห่อสาหร่ายกันไปแล้ว

มาเอาใจทุกคนในครอบครัวกันบ้าง

กับญี่ปุ่นให้เข้ากันเข้ากัน
จนกลายเป็นเมนูสไตล์ลูกครึ่ง
ที่มีปลาแซลมอนเป็นพระเอก

ยินดีต้อนรับเชฟบอสอีกครั้งค่ะ

ใช่เราก็ไปลองไปทำให้สามีทาน หรอเป็นไงพี่

แต่วันนี้ค่ะจะมาเป็นแนวลูกครึ่ง

ผมจะเอา วัตถุดิบญี่ปุ่นนะครับผมเออ มี

เชฟเริ่มแรกเลยขั้นตอนแรกเราทำอะไรก่อน
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปในกระทะก่อน

เราใช้น้ำมันนำข้าวเพราะว่าอ่า
มันช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับผม
ดีค่ะพี่ต้องการเอามาจอกนึง

ก็เราปรุงรสกับเกลือพริกไทย

เดี๋ยวเวลาลงไปลงไปปุ๊บเราจะต้องให้สุกแค่ไหนเชฟ
ลงนี่ฝั่งละ ประมาณสองนาทีก็พอครับ

รอให้มันอยู่ที่เดิมแล้วเรากลับแค่ครั้งเดียวเท่านั้นพอนะครับผม โหหอมเลยอะแซลมอน
หอมเร็วมาก เราชอบมากเลย เราเราแล้วเราจะเห็นว่ามันจะสุกค่อยๆขึ้นมา
สีจะค่อยๆเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆครับผม ใช่ครับ อย่างเงี้ยเหรอคะ

อ๋อยากิโซบะเนี่ยมัน

แต่ตัวซอสตัวนี้จะเป็นซอสที่ไว้ราดแซลมอนนะครับผม
ยากิโซบะเราจะไปผัดกับพวกกระเทียมแล้วก็พริกกันนะครับผม

แล้วเราก็โชยุนะครับผม

ช้อนหนึ่งนะครับใน ถ้วยนี้เราก็คลุกให้เข้ากันก่อนนะครับผม ประมาณช้อนหนึ่งอย่างเงี้ ย